เราไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคารของส่วนหนึ่งของเซ็นทรัลเวิลด์
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพด้วยกัน
ล่าสุดก็มีการเข้าไปตรวจสอบของสภาวิศวกรรมสถาน
ก็พบว่าตัวอาคารนั้นยังคงแข็งแรงมั่นคง
แล้วก็ยังสามารถใช้การได้ตามปกตินะครับ
ศาสตราจารย์ดรอมรพิมารมาศนะครับนะฮะเลขาธิการสภาวิศวกร
พร้อมด้วยนายธีรยุทธ์ภูมิทัศน์ภูมิศักดิ์นะฮะเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าว

ซึ่งมีพื้นที่ประมาณไม่เกินแปดสิบตารางเมตรเป็นห้องของเครื่องยนต์
โดยคาดว่าไฟจะลุกลามจากจุดนี้แหละ
แล้วก็ขึ้นไปตามป่องควันต่างตามท่อระบายอากาศด้านบน
ซึ่งกลุ่มควันขึ้นไปตามปล่องอย่างเดียว
พอสะสมมากเข้ามากเข้าควันมันก็พุ่งขึ้นไปถึงที่ชั้นแปด
เมืองต้นก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกครั้งว่าต้นเพลิงนั้นอยู่ที่ห้องไหนกันแน่
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าโครงสร้างของอาคารแล้วก็บันไดหนีไฟทุกอย่างนั้น

แล้วก็ชั้นแปดที่กลุ่มควันมันทะลุขึ้นไปถึงด้านบน

ถานการณ์อีกครั้งว่าจะเปิดใช้หรือเปล่าส่วนการตรวจสอบโครงสร้างอาคารพบว่า
อาคารยังคงมั่นคงแข็งแรงนะเพลิงไม่ได้กระทบกับโครงสร้างของอาคาร
ตัวเหล็กเองก็ยังคงแข็งแรงดีอีกทั้งเพลิงไหม้กินระยะเวลาสั้นนะเพียง
มีเพียงแค่คราบขม่าวควันแล้วก็สามารถเปิดใช้งานของอาคารได้
ไม่ได้รับความเสียหายก็ยังสามารถใช้การได้ตามปกติแต่ว่าต้องรอประเมินว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ
ขณะที่นายอาทิตย์คำสายหนึ่งในพนักงานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้
นะครับทางด้านของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้
เนี่ยครับบรรยากาศก็โศกเศร้าเสียใจอะครับ
ญาติเดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลจุฬา
นำกลับไปที่บ้านเกิดที่อุบลนะฮะ
แน่นอนครับทุกคนทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งคืนครอบครัวบอกว่านอนไม่หลับ
เสียใจยิ่งเห็นข่าวเห็นภาพต่าง
น้องเขานี่ไปช่วยคนอื่นนี่แต่น้องเขากลับต้องเสียชีวิต
จนจนถูกยกย่องว่าให้เป็นฮีโร่
เขาก็ภูมิใจที่น้องเขาเป็นฮีโร่นะครับ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศการเตรียมรับศพของคุณอาทิตย์คำสายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพนักงานที่เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมาช่วยกันนะ
จะเตรียมสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านคำแสนสุขหมู่ ยี่สิบ ตำบลห้วยข่า
อำเภอบุญธริกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งบรรยากาศแน่นอนนะคะว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
โดยเฉพาะเด็กหญิงสิริสิริญญาทัศน์ศรีอายุ สิบสาม ปี
น้องอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะยิ่งไปดูคลิปนะ
เป็นคลิปที่คุณอาทิตย์ค่ะพยายามโหนตัวเอง
ให้ตกลงมาจากชั้นแปดของจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้

แล้วก็พยายามที่จะกลับเข้าไปช่วยดับไฟในอาคารนะคะ

เพราะว่าสนิทสนมกับคุณอาทิตย์มาก
อะเดี๋ยวฟังเสียงน้องกันหน่อยนะคะ
เวลาเข้ามาทีไรเขาก็จะชอบมาเยี่ยมพวกหนู
ชอบซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากถึงแม้จะมานานๆทีมาครั้ง

ทั้งที่เขาเป็นคนดี
หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้
คุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้เราเห็นในโซเชียลนะ
มีเพื่อนร่วมงานของคุณอาทิตย์เนี่ย
มีภาพของคุณอาทิตย์แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตเนี่ย

ที่เข้าไปช่วยทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วเข้าไปช่วยดับเพลิงจนถึงจุดสุดท้าย
แต่กลายเป็นว่าเขาสองคนนี้เนี่ย
เป็นคนที่หนีออกมาไม่ได้เอง
ช่วยทุกคนอย่างปลอดภัยแต่ตัวเองกลับหนีออกมาไม่ได้คือ

ช่วยทุกคนได้แต่ตัวเองต้องมาจบชีวิตแบบนี้
เป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ นะฮะส่วนทางด้านของนางมะลิทัศน์ศรีซึ่งเป็นน้าสาวของนายอาทิตย์ก็บอกว่า พ่อกับแม่ของอาทิตย์เนี่ยเสียไปตั้งแต่อาทิตย์ยังเด็ก ก็มีตากับ
ยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูมา เลี้ยงจนโตแล้วก็ไปทำงานในกรุงเทพแล้วก็ส่งเงินกลับมาเลี้ยงคุณตาคุณยายไม่เคยขาดเลยครับส่งทุกเดือน ปกติอาทิตย์เป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจา นะฮะนิสัยเองเขาบอกว่าเป็นนิสัยเป็นคนที่เป็นคนรักของลูกหลาน
ของทุกคนในครอบครัวแต่ยังโสดอยู่นะยังไม่มีครอบครัว
พอทราบข่าวช่วงแรกยังไม่มั่นใจว่าใช่อาทิตย์หรือเปล่าที่เสียชีวิต
เห็นแต่คลิปเห็นแต่ภาพว่ามีคนกระโดดแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ
กระทั่งเริ่มมีคนแชร์หนักขึ้นหนักขึ้น ว่ามีคนตกลงมาจากตึกที่เพลิงไหม้
แล้วก็รู้ว่านั่นแหละคือนายอาทิตย์ เขาก็เลยอยากจะบอกถึงคนที่ วิพากษ์วิจารณ์
อยากจะบอกถึงคนที่ไม่รู้ความจริงไม่ทราบข้อที่จริงว่าเขากระโดดลงมาทำไมเนี่ย
ถ้าดูจากคลิป คุณจะเห็นว่าคุณอาทิตย์นั้นพยายามหวนตัวเอง
แล้วพยายามจะยื้อทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ตรงนั้นให้นานที่สุดแต่ว่า มันไม่ไหวจริง
สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยมือนะฮะเอาไปฟังเสียงของคุณมะลินะฮะซึ่งเป็นน้าของคุณอาทิตย์นะครับ
ถ้าไม่ใช่ญาติคุณไม่ใช่ไม่ใช่ญาติพี่น้องคุณคุณคุณจะไม่ไม่ไม่รู้สึกอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย
แต่พอพอพอถ้าเป็นญาติคุณคุณจะรู้ว่าแค่แค่เราเราสูญเสียนี่คือเราก็แย่พออยู่แล้ว
ทีนี้พอเรามาเจอคำพูดที่ที่ที่มันมันเหมือนกับว่าโยนความผิดให้คนคนเสียชีวิตอะค่ะ
ว่าเออคุณคุณตั้งใจโดดหรือเปล่าค่ะที่จริงที่จริงเขาพยายามจะรอดเขาพยายามเกาะอยู่ตั้งนาน
เผื่อเรายังคิดว่าเออทำไมไม่มีปฏิหารเกิดขึ้นกับเขาทำไมไม่มีใครเห็นเขา
ทำไมไม่มีใครช่วยเขามันก็นานพอสมควรกับกับที่เขาเกาะอยู่ตรงหน้าต่างอะค่ะ
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางบริษัทจะรับเป็นเจ้าภาพดำเนินการ
เรื่องของการจัดงานศพทั้งหมดซึ่งจะตั้งบำเพ็ญกุศลไว้สามวัน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจเย็นวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายนนี้
ส่วนเรื่องของความช่วยเหลืออื่นเนี่ยทางบริษัทบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าเป็นข้าราชการตำรวจทหารก็ต้องถูกแบบให้เลื่อนยศไป ปูนบำเหน็จ ปูนบำเหน็จขึ้นไป
เราเป็นขอชื่นชมคุณอาทิตย์กับอีกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตด้วย
ที่เข้าไปช่วยคนทุกคนอย่างปลอดภัยแล้วตัวเองก็ต้องจบชีวิตลงไป